ถ้วยแห่งศักดิ์ศรีที่ทุกคนอยากครอบครอง

หนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะเป็นแชมเปี้ยน
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด

วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม

เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
พบดิปป้าอัลฮิสซิน

เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที

พบนาโกย่าโอเชียน
ศึกใหญ่ระดับทวีปที่คุณต้องไม่พลาด สิบห้าถึงยี่สิบ

ทางไทยรัฐทีวีที่เดียว